มาดูกรณีการตรวจสอบพื้นที่นะคะซึ่งมีสิ่งปลูกสร้าง
ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นสาขาของวัดพระธรรมกายในหลายพื้นที่
ตรวจสอบควบคู่กันก็เป็นที่จังหวัดพังงานะคะ
เกาะยาวน้อยนะคะก็คือธรรมมุกตะวัน
อีกหนึ่งพื้นที่ล่าสุดนะคะไปพบอีกแล้ว
ชื่อว่าสวนป่าหิมวันนะคะอยู่ในอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ซึ่งวันนี้เองนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะโดยมีทนายของวัดนั้นรอให้การต้อนรับ
ขณะที่บรรยากาศภายในวัดวันนี้เงียบเหงานะคะ
ไม่มีชาวบ้านไปปฏิบัติธรรมเหมือนทุกวันค่ะ
บรรยากาศที่สวนป่าหิมวันในตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
สถานที่ปฏิบัติธรรมและอบรมเครือข่ายของวัดพระธรรมกาย
ตอนนี้เงียบเหงาไม่มีลูกศิษย์ไปปฏิบัติธรรมเหมือนทุกวันค่ะ
พื้นที่สวนป่าหิมวันล้อมรอบไปด้วยกำแพงปูน
มีป้อมยามบริเวณหน้าประตูทางเข้าเป็นแผงประตูเหล็ก
มีเจ้าหน้าที่ประมาณ สามถึงสี่ คนคอยรักษาความปลอดภัยและดูแลสถานที่
ขณะที่นายชัยเทพสุดารัฐเป็นทนายความของสวนป่าหิมวัน
เตรียมตัวต้อนรับพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและหน่วยงาน
หลังจากทราบว่ามีการบุก

และทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วม สองพัน ไร่ค่ะ

เจ้าหน้าที่นำหมายค้นของศาลจังหวัดเลย
เข้าตรวจสอบภายในวัดป่าแห่งนี้ค่ะ
พบอาคารสองชั้นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ หลัง
โรงอาหารหนึ่งหลังบ้านพักขนาดเล็ก
ซึ่งตั้งเรียงรายกันกว่าสิบหลังค่ะ
อาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างหนึ่งหลัง

แต่ว่าไม่พบพระภิกษุอยู่ภายในสวนป่าแห่งนี้นะคะ
และจากการตรวจสอบเอกสารการครอบครองที่ดิน
มีชื่อผู้ครอบครองวัดพระธรรมกาย
จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไร่
เป็นนสสามกอย่างถูกต้องเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ส่วนที่เหลือเป็นของชาวบ้านไม่พบการบุกรุกป่าสงวนหรือพื้นที่สาธารณะค่ะ